ล่าสุดค่ะเขาออกมาให้กำลังใจคุณเบนชะลาทิศค่ะ
หลังจากที่โดนกระแสอินเตอร์เน็ตนะเข้าไปถล่ม
ถล่มเลยไหมถล่มว่านั่นแหละนะเออจากเหตุการณ์นะคะ
เกี่ยวกับความรุนแรงที่ไปทำร้ายร่างกายแฟนคลับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ตาซ้ายปูดอยู่นะ เออนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งสาวมาเรียมค่ะก็ยอมรับเลยว่าในคืนวันเกิดเหตุนะได้ไปทานอาหาร
แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับเพื่อนที่ร้านในวันเกิดเหตุจริง
แต่เจ้าตัวนั้นกลับก่อนค่ะก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
มาทราบเรื่องอีกครั้งเนี่ยก็หลังจากที่ก็เป็นข่าวแล้วก็ถึงทราบพร้อมกันค่ะ
ในฐานะเพื่อนก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะ
ไม่ได้คุยค่ะคือเขาก็มีผลกระทบกับจิตใจเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนเราก็ให้เวลาเขาในการที่เขาจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ
เชื่อว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครว่าก็ต้องรู้สึก
มันคือเอาง่ายเขาถามว่าเขารู้สึกไงเนี่ยไม่รู้หรอก
แต่เดาว่าถ้าเป็นเราเราก็พอนึกออกว่าเราจะรู้สึกยังไง
เป็นห่วงเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเรา
เรื่องราวมันเป็นยังไงมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าอย่างที่เบนให้คำตอบไปแล้วนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่ว่าความรู้สึกในฐานะเพื่อนเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจคนใกล้ตัวเรา
อยากให้ทุกคน ให้กำลังใจเบ้นให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำลงไป
ซึ่งเบนเขาออกมาขอโทษแล้วพูดทุกอย่างแล้วความรู้สึกของเขาเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่เดินหน้าต่อไป ในเรื่องของความ
เพื่อนเนี่ยก็ให้กำลังใจกันไปในเรื่องของคดีความก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็ว่ากันไปแล้วกันนะคะมีสติที่สำคัญนะสุลงสุราอย่าไปยุ่งก็จะดีมากๆ